มาดูความคืบหน้าของคดีใหญ่นะครับที่เราติดตามคดีนี้กันมา
กรณีการที่มีผู้ต้องหาไปยิงพ่อค้าแม่ค้า
กุ้งที่ตลาดเกษตรที่จังหวัดภูเก็ตนะครับ
และท้ายที่สุดก็สามารถจับกลุ่มตัวได้ก็คือบังนีนั่นเอง
วันนี้ตำรวจตั้งโต๊ะแถลงแจ้งห้าข้อหาหนักนะครับ
หลังการแถลงแล้วญาติของฝั่งผู้ตายนะ
เพราะสูญเสียคนในครอบครัวไปสองคนและยังมีคนบาดเจ็บอีก
ก็ร้องไห้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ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
นี่แหละครับป้าติ๋มญาติของคนตาย
ยังไงยังไงก็ยังทำใจไม่ได้อยู่นะ
จริงป้าติ๋มให้สัมภาษณ์กับนักข่าวหลายครั้งแล้ว
ถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ
แต่พอมาฟังแถลงจริงป้าติ๋มก็ยังทำใจไม่ได้ฮะป้าติ๋ม
หรือว่านางกันนิกาเทพนรงค์นะครับซึ่งเป็นพี่สาว

ร้องไห้โฮหลังการแถลงการแจ้งข้อหา
ต่อนายมณีนบหมีทองหรือว่าบังนิ
มือปืนยิงพ่อค้าแม่ค้ากุ้งตลาดเกษตรนะครับ
ซึ่งเป็นคนในครอบครัวของป้าติ๋ม

และยังได้รับบาดเจ็บอีกสามคน
เหตุการณ์นี้นะครับเกิดขึ้นสิบโมงเช้า

ภาพจากกล้องวงจรปิดก็เห็นเหตุการณ์ชัดเจนนะครับ
แล้วก็บังนีได้หลบหนีไปยังอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา

จนกระทั่งตำรวจตามจับกลุ่มตัวได้
และส่งกลับมาคุมตัวไว้ที่สพเมืองภูเก็ต
เมื่อช่วงตีสามของเมื่อวานนี้นะครับ
ช่วงเช้าวันนี้ที่สพเมืองภูเก็ตนะครับ
พลตำรวจโทอำพลบัวรับพรผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคแปด
พร้อมด้วยรองผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคแปด
พลตำรวจตรีวัญชัยเอกพรพิษ
แล้วก็ยังมีผู้บังคับการตำรวจสืบสวนภาค
แปด นะฮะพลตำรวจตรีณพันวุฒิเลี่ยมสงวน
ภูมิกับการสพเมืองภูเก็ต

ร่วมกันแถลงข่าวหลังจากที่มีการจับกลุ่มบังนีได้
หลังร่วมประชุมกับชุดสืบสวนและก็เจ้าหน้าที่ชุดจับกลุ่ม
โดยมีบังนีสวมเสื้อสีฟ้าแล้วก็ใส่หมวกเข้ามานั่งอยู่ด้วยนะครับ
แต่ไม่อนุญาตให้สื่อมวลชนได้สัมภาษณ์
ผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคแปดแถลงข่าวต่อสื่อมวลชน
พร้อมกับนำพยานหลักฐานและของกลางในคดี

บังนียอมรับสาภาพว่าใช้อาวุธปืนพกแบบลูกโม่

โดยระหว่างหลบหนีได้โยนอาวุธปืนทิ้งในทะเลนะครับ
ตำรวจตั้งห้าข้อหาฆ่าผู้อื่นและพยายามฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา

ก่อนจะมีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครอง
โดยไม่ได้รับอนุญาตนี่ข้อหาหนึ่ง
พาอาวุธปืนไปในเมืองหมู่บ้านทางสาธารณะโดยไม่รับอนุญาต
และไม่มีเหตุอันควรแล้วก็ยิงปืนในที่สาธารณะนะครับ
บรรดายาดของผู้ได้รับบาดเจ็บและผู้เสียชีวิต
ไม่ว่าจะเป็นป้าติ๋มเองที่เมื่อกี้ร้องไห้เพราะยังทำใจไม่ได้
รวมถึงนายพรชัยลิมปนานุรักษ์ซึ่งเป็นผู้บาดเจ็บ
ที่กระสุนถากเอวรอดชีวิตมาได้นะครับ
ยังมีลูกชายของนางต้อยนางต้อยเนี่ยเสียชีวิตนะ
ซึ่งคาดว่าน่าจะถูกกระสุนเข้าที่จุดสำคัญ
จนเป็นอมภาษณ์ช่วงล่างนะคุณนะ
นี่ครับมารวมตัวกันที่ด้านหน้าสพเมืองภูเก็ตตั้งแต่เช้า
เพื่อจะขอบคุณตำรวจที่ปฏิบัติงานอย่างเต็มที่
สามารถจับกลุ่มตัวบังนีมาดำเนินคดีได้นะครับ
โดยนายพรชัยลูกชายของนางต้อยผู้ตายเนี่ย
เป็นผู้มอบช่อดอกไม้ให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจ

เพราะว่าสามารถจับกลุ่มตัวบังนีได้อย่างรวดเร็วเหมือนกันนะครับ
ส่วนนางกาญจนาหมีทองหรือว่าแป้วภรรยาของบังนีเอง
ก็มาที่สพด้วยเช่นเดียวกันนะครับ

ไกลกับญาติของฝั่งผู้บาดเจ็บและผู้เสียชีวิต
เธอก็บอกว่ามาเยี่ยมสามีเอาข้าวมาให้

สามีบอกว่าขอยอมรับผิดติดคุกแล้วก็ไม่ต้องประกันตัว

ว่าทำไมถึงหนีไปจังหวัดสงขลาก็เพราะเป็นบ้านเกิดแล้วครับ
เพราะว่าสามีเองก็อยากจะไปหาแม่
จากนี้ตัวภรรยาของบังนีผู้ต้องหา
ก็จะยังคงไปขายกุ้งที่เดิมต่อ
เพราะว่าต้องการเลี้ยงลูกสามคนแล้วก็หลานอีกหลายชีวิต

จะย้ายตลาดมันก็ไม่มีที่ขาย

แล้วก็ต้องขอโทษครอบครัวของผู้เสียชีวิตและผู้บาดเจ็บด้วยนะครับ
ได้คุยค่ะ เป็นห่วงลูกกับเมียอย่างเดียวเพราะลูกผู้หญิงหมดเลยสามคนหนูเป็นผู้หญิงคนเดียวไปสี่คน บอกอย่าเครียดมาก

ยังไม่รู้ค่ะยังเราผิดเราก็รับนะ
เราสำนึกผิดแล้วเราก็มอบตัวแล้ว

แต่เขามาขู่เรามาทำร้ายอยากทำร้ายเราลูก

เราไม่ได้แก้ข่าวยังอย่าพูดเกี้ยวจังปล่อย

ส่วนช่วงเวลาของครอบครัวผู้เสียชีวิต
มารับศพคุณมารับสองศพ
ก็เป็นบรรยากาศที่เศร้าเหมือนกันนะครับ
เพราะว่าป้าติ๋มร้องไห้จนเข่าซุดเลยนะคุณนะ
ไปบายบอกเดี๋ยวนะไม่เป็น ก็ได้ตับคนนะ
โอ้ย

โอ้โหเนี่ยครอบครัวเสียใจทั้งหมดนะฮะป้าติ๋มเนี่ยคุณ
คนที่ต้องแบกความเศร้าความทุกข์เอาไว้เพราะอะไรเป็นพี่สาวอะ
ใช่ เป็นพี่สาวและสูญเสียน้องไปสองนะครับ
เล็กอย่างหนึ่งนะคนในครอบครัวบาดเจ็บอีกสาม
ป้าติ๋มกอดเท้าศพกอดเท้าน้องร้องไห้ร้องห่มเลยนะครับ
นี่ฮะญาติญาติรับศพผู้เสียชีวิตทั้งสองมาประกอบพิธีทางศาสนา
ที่วัดแสนศุกร์ที่อำเภอเมืองภูเก็ตแล้วนะครับ
ร่างของป้าต้อยมาถึงวัดก่อน
ติ๋มร้องไห้แทบขาดใจจนเป็นลมแล้วรอบหนึ่ง
แล้วก็พูดชื่อน้องตลอดเลยต้อยต้อยต้อยทำไมทิ้งพี่ไปแบบนี้
ประโยคนี้อยู่ตลอดเวลานะคุณนะ
จากนั้นช่วงบ่ายสามสี่สิบห้า ร่างของนายสรายุทธถิ่นสถาน
หรือว่าลุงฉ่ำก็มาถึงวัด
จังหวะนี้แหละครับป้าติ๋มซุดลงกับพื้นเลย
จับเท้าน้องเขยร้องไห้ค่ำคลวนอย่างหนักคุณ
อย่างที่บอกไปป้าติ๋มแบกความทุกข์ความเศร้าเอาไว้เลย
สูญเสียน้องและคนในครอบครัวนะฮะ
ทีนี้ก็ต้องลุ้นอีกอาการคนเจ็บนะคุณ
อาการคนเจ็บสาหัสก็ต้องลุ้นอีกนะครับ
ทีนี้ญาติญาติก็นำร่างของผู้เสียชีวิตบรรจุในหีบศพ
นะครับทำพิธีทางศาสนาต่อไป แล้วก็จะมีพิธีสวดพระอภิษฐรรมทั้งหมดเนี่ยสามคืน ก่อนจะมีการฌาปน